สด ใหม่ ให้

ครูนะคะ กราบ ถูกค่ะ สิบหก มกราคม

แต่เมื่อคืนนี้ โอ้โห

นำก่อน มีหน้า วันนี้นั่งดูทั้งคืนเลยหรือเปล่าคะเมื่อคืนนี้

โดนหนัก ไม่มีไม่มีผมพูดเล่นนะครับ นั่นไง

ด้วย พระองค์เองนะ

สุดคูณแบบให้ท่องขึ้นลงจาก
สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะเป็นเป็น สิบสอง อ่า สิบสอง สอง สิบสอง ใช่ขึ้นไปค่ะ

ก็ต้องตอบได้ค่ะ

ด้วยทรงเป็นครูคนแรก

เป็นวันครูครั้งที่ หกสิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อย

รำลึกถึงคุณบูรพคณาจารย์

นายกได้มอบความขวัญวันครูว่า
ชาติพัฒนาด้วยครูดีมีคุณภาพสิทธิ์ทราบซึ้ง
ในพระคุณครูโอ้ยยาวกว่าของวันเด็กเยอะเลยเนาะ อืม
โดยพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าครูเปรียบเสมือนแสงสว่างแห่งปัญญา
เป็นพ่อแม่คนที่สองมีความเสียสละมีความเหนื่อยยาก
มีความอดทนเพื่อสิทธิ์ให้มีความก้าวหน้า
วันนี้เป็นวันแห่งเกียรติยศสำหรับครูทุกคน
ซึ่งอาชีพครูแม้ว่าจะไม่ใช่อาชีพที่ดีที่สุด
แต่เป็นอาชีพที่น่าภาคภูมิใจที่สุดค่ะ

สร้างกิจกรรมปฏิรูปเด็กให้สังคมพัฒนาไปด้วยกันนะคะ

เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติ
และพัฒนากระบวนความคิดเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคม

เราก็มีความรู้ทุกวันนี้ได้จากคุณครูนี่แหละค่ะ ครับ

ข่าวหน้าหนึ่ง หน้าหนึ่ง นี่นะฮะนี่นะครับเอ่อสองเดือนนะครับ
ที่สนามบินห้าสิบหกนะฮะจังหวัดสงขลานะครับ
เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับของวันที่ สิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ย
ทางกองทัพอากาศนะครับจัดพิธีส่งศพนะครับ

ฝ่ายยุทธการฝูงบิน เจ็ดศูนย์หนึ่ง กองบินที่เจ็ดนะฮะจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ตกโดยมีนาวาเอกนะฮะพลึกตึกสุอินนะฮะ
ผู้บังคับการกองบินห้าสิบหกนะครับพร้อมกำลังพลทั้งทหารตำรวจ
รวมถึงพลเรือนเข้าร่วมพิธีนะครับที่จัดขึ้นอย่างสมเกียรติ
บรรยากาศนี้ก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะครับคุณผู้ชมครับ
ที่ท่ากาศยานกองบินที่หกดอนเมืองนะครับ
พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างนะครับ
เป็นผบฐานอากาศเนี่ยนะฮะพบทอนะครับเป็นประธานในการรับศพนะฮะ
นาวตรีดิลกฤทธิ์ปัทวีนะครับพลเอกจอมเนี่ยนะฮะกล่าวนะครับบอกว่า
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับยังไม่สามารถตอบอะไรได้มากนัก
หลังเกิดเหตุนะครับที่มีการสั่งการให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
อากาศยานอุบัติเหตุกองทัพอากาศเข้าพื้นที่
เพื่อรวบรวมข้อมูลรวมถึงตรวจสอบสาเหตุของอุบัติเหตุดังกล่าวนะครับ
คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนก็จะได้ทราบผลกันนะครับ
แต่ขอยืนยันนะครับว่าเครื่องบินนะครับเป็นเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพมาก
และนักบินที่ทำการบินก็มีชั่วโมงบินที่สูง
มีศักยภาพรวมถึงมีประสบการณ์เพียงพอที่จะทำการบินนะครับ
จากการบินที่เห็นนั้นไม่ใช่การบินผ่านแผลงนะครับ
เป็นการบินเหมือนกับการบินฝึกปกติ
ซึ่งทางนายกมนตรีนะฮะแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
กำชับให้ดูแลเรื่องสิทธิกำลังพลของนักบินที่เสียชีวิตนะครับให้สมเกียรติ
เนื่องจากเป็นการเสียชีวิตในหน้าที่
ก็จะมีเงินอุดหนุนที่เกี่ยวข้องกับงานชาปนกิจอุดหนุนต่าง
ประมาณ สองล้านเจ็ดแสนบาทนะครับ
รวมถึงเงินบำนานพิเศษนะจำนวน สามหมื่น บาทต่อเดือนนะครับให้กับทายาท

ชั้นยศให้เจ็ดชั้นยศนะครับ
จากนาวากาตรีนะฮะเป็นพลอากาศโท
นะครับอันนี้ทางพบตอได้มีการกล่าวเอาไว้นะครับ
ส่วนผู้สื่อข่าวนะครับได้มีการรายงานเพิ่มเติมนะครับ
ว่าหลังจากโลกออนไลน์นะครับได้มีการแชร์คลิปวิดีโอขณะเครื่องบินเนี่ยที่มีคนถ่ายไว้ได้เนี่ยนะครับเมื่อนำไปสโลภาพช้านะครับพร้อม
ซูมเข้าไปดูนะฮะปรากฏว่า ก่อนเครื่องบินจะตกเพียงเสี้ยววินาทีเนี่ยนะฮะมีคนสังเกตครับพี่เหมียวครับคุณผู้ชมครับน้องเปย์บอกว่าเห็นชิ้นส่วนบางอย่าง
หลุดกระเด็นออกมาจากตัวเครื่องหนึ่งชิ้น นะครับโอ้โห
บรรดาชาวเน็ตนะฮะต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานานะครับ
พร้อมตั้งข้อสงสัยนะครับว่าชิ้นส่วนดังกล่าว

หรือมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรที่เป็นสาเหตุ
ให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้หรือเปล่านะครับ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับรู้สึกว่าจะได้มีการพบกล่องดำเรียบร้อยแล้วนะครับ

กริปเพ่นเนี่ยนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะ
จะนำมาถอดรหัสที่นักบินใช้ในการบันทึกเสียงนะครับ
ระหว่างที่เครื่องบินเนี่ยกำลังบินอยู่นะครับ
คาดว่าไม่เกินสองเดือนนะฮะน่าจะทราบนะครับ
ซึ่งเขาบอกมานะครับว่าตามข่าวคุณผู้ชมครับ

ก่อนที่เครื่องจะตกเนี่ยนะครับทางนักบินเนี่ยได้มีการพูดอะไรบางอย่างไว้ในนั้นด้วย
ต้องมารอแกะอีกทีนึงว่ายัง ไง ใช้ เวลาถึงสองเดือนเหรอคุณ

กับครอบครัวของ นวตรีดิหลกฤทธิ์ด้วยนะครับ
ท่านเป็นครูสอนด้วยใช่ไหม
ผมนะฮะก็ทุกคนก็แบบ เสียใจนะฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ ค่ะ
มาที่ข่าวหน้าหนึ่งกันต่อเลยนะคะ
วันนี้ก็พูดถึงเรื่องของน้ำทางใต้กันบ้าง
เตือน แปด จังหวัดรับมือน้ำหลากฝนถล่มหนัก สองระลอกนะคะ
อันนี้ต้องบอกเลยว่ากรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศ
ฝนตกหนักบริเวณภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย
ฉบับที่สามนะคะว่าบริเวณความกดอากาศสูง
กำลังปานกลางจากประเทศจีนเนี่ยแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้ว

ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นค่ะ
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ภาคใต้จะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น
ในช่วงวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบแปด มกราคมนี้เนี่ย
ก็จะมีฝนตกหนักบางแห่ง
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
พัทธลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา แล้วก็นาราธิวาสค่ะ
ส่วนช่วงวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ มกรา

โดยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลาปัตตานียะลา
นราธิวาสตรังแล้วก็สตูน
ลักษณะเช่นนี้ก็อยากจะให้ประชาชนทุกคน
ระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนตกที่สะสมอยู่
แล้วก็น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากด้วย
แล้วก็ในพื้นที่ที่เสี่ยงขอให้ระวังดินถล่ม

กรมอุตุนิยมวิทยาในระยะนี้อย่างใกล้ชิดนะคะ
ขณะเดียวกันรัฐบาลเองก็มีการทำรายการ
เป็นรายการพิเศษที่เรียกว่า
ประชารัฐร่วมใจช่วยอุทธกภัยภาคใต้
ที่รัฐบาลจัดขึ้นเพื่อรับบริจาคเงินสมทบทุน
ในการช่วยฟื้นฟูและก็เยียวยาผู้ประสบภัย
บัติน้ำท่วมในหลายจังหวัดทางภาคใต้เลย
โดยนายกเองก็ได้รับมอบเงินบริจาคจากผู้แทนองค์กร
แล้วก็บริษัทห้างร้านต่างนะคะมากมาย
รวมทั้งมีเหล่าศิลปินดารานักกีฬาเนี่ย
ไปร่วมรับโทรศัพท์พูดคุยก็ประมาณ ยี่สิบ คู่สาย
มีการถ่ายทอดสดไปด้วยเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ส่วนท่านนายกเองก็ช่วยรับโทรศัพท์
นั่งคู่กับนี่เลยค่ะน้องเมรัชนกอินถนน
นะคะนักแบตมินตันทีมชาติไทย
ซึ่งผู้บริจาคที่นายกรับสายเป็นสายแรกเลย
ก็คือคุณโอวาสพรมรัตนพงศ์
ก็ได้รับ ร่วมบริจาคเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาท
สรุปยอดเลยคุณผู้ชมค่ะสรุปยอดเงินบริจาค
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยอุทธกภัยภาคใต้ในรายการพิเศษเนี่ยนะคะ
จำนวนทั้งหมดก็ สามร้อยยี่สิบเก้าล้าน สามแสนห้าพันแปดร้อยเก้าบาทห้าสิบแปด สตางค์
อืม ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวก็จะมีการช่วยเหลือ
มีหลายพื้นที่ที่น้ำลดแล้วแต่ว่ามีข่าวนี้มาก็กังวลเพิ่มขึ้นเนาะ
ยังไงคนที่พอจะส่งข่าวมาได้จากทางภาคใต้
ส่งมาให้คนทางนี้ดูนะคะว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไง
เมื่อกี้มีคนเขียนบอกว่าชุมพรครึ้มมาแล้ว

พวกเราเอาใจช่วย ห้าสิบหกนี้จะมีตกอีกใช่ไหม ใช่เนี่ย
หก สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ย สิบหก วันนี้เลยค่ะ ไหวไหม
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ บางจังหวัดด้วยก็อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์
ต้องเฝ้าระวังนิดนึง ยังไม่แห้งเลย
พรุ่งนี้ผมตอนเช้าเดินทางไปอะไรนะ บุรีรัมย์บุรีรัมย์
แต่พี่ไปฝั่งนั้นน่าจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ

ช่วงหน้านะครับวันนี้ที่รอคอยนะครับ
ข่าวแปลกทั่วไทย ดิฉันมีพญาเต่างอย
ของผมไม่ใช่เตางอยของผมนี่เป็นมะเขือ

มะเขือม่วงสับปะดนเขาบอกรูปไปรูปรูปแนวยาว
รูปแนวยาวจะมีเลขออกมาเขาว่างั้น

แต่ทุกข่าวจะมีเลขซ้ำกันอยู่สามตัว
จริงค่ะเดี๋ยวเราบอก สนับสนุนโดย

โอเคนะฮะมาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอย

วันนี้จริงวันที่สิบหกต้องออกวันนี้นะ

ขอ คอหวยแห่ดูมะเขือสับปะดน ขออะไร
รูปไร้เลขเด็ดผุดเพียบเลย

ชาวบ้านและคอหวยที่จังหวัดเลยนะครับ

รูปไลค์หาของดีจากมะเขือพวง

เขาบอกเป็นมะเขือม่วงประหลาดนะครับ

ผลอวบยาว หกถึงเจ็ด นิ้ว

ตรงกลางมีติ่งงอกออกมามองดูคล้ายอวัยวะเพศ
ได้เลขเด็ดกันไปสมใจเขาว่าอย่างนั้น
วันที่สิบห้าที่ผ่านมานะครับ
มีรายงานนะครับว่าได้มีชาวบ้านส่วนหนึ่งนะฮะ
เป็นคอหวยพากันไปดูเลขนะครับ

ที่มีลักษณะแปลกนะครับ
นั่นคือตรงกลางผลเนี่ยมีเนื้องอก เขาใช้คำว่าโดออกมา ใช่มันเป็นเนื้องอก
คล้ายอวัยวะเพศชายนะฮะไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเนี่ยโดโดมาอย่างเงี้ยดูสิ
อยู่ในสวนของนายสินสินทิโชค สุวรรณคีรี อายุ สามสิบห้า ปี ชาวบ้านอำเภอน้ำพุง
หมู่หกนะตำบลด่านซ้ายจังหวัดเลย
ทั้งนี้นะครับจากการตรวจสอบเพราะว่ามีการปลูกมะเขือม่วงเนี่ยนะฮะ
อยู่ตรงหัวผมพอดีเลยงอก ตรง นั้นพอดี นะนี่เขาบอกว่าอย่างนี้กระเด้งออกมาพอดีจากหัวพี่หนุ่ม
มะเขือที่เขาปลูกอยู่เนี่ยประมาณยี่สิบต้นทุกต้นก็ปกติดี
แต่ว่าเจ้าต้นนี้ต้นนี้มีผลที่แปลกมากเลยออกประหลาดเลยเป็นแบบนี้
ยาวประมาณหนึ่งคืบหรือประมาณหกถึงเจ็ดนิ้วเขาว่างั้น
อุ้มยาวนะ มากหกเจ็ดนิ้วมันมะเขือมันใหญ่งั้นเลยเหรอตรงกลาง นะฮะ มีติ่ง งอกมาคล้ายอวัยวะเพศ ชายยาว กว่าสอง นิ้ว มะเขือมัน ลูกใหญ่มากทำอาหารอิตาเลียนใช่ไหม
จากการตรวจสอบแล้วก็สอบถามชาวบ้านบอกไม่เคยพบเห็นมะเขือแบบนี้มาก่อนเลย
ขณะที่คอหวยเนี่ยนะต่างก็ไปดูนะครับไปลูบไล้สัมผัสกันไป ลูบ แนว ยาวด้วย ไป ลูบ อีก
ขึ้นมาตีเป็นเลขสองแปดหนึ่งหกแล้วก็แปดเก้า
มันออกเลขมาตรงไหนเนี่ยพี่ บนผิวมันน่ะเหรอ?

อัพไปเห็นไหม
เรามองไม่เห็นเหมือนกันไม่มีออกแบบว่ามันไม่ใช่ว่าจะเจอแค่สองแปดหรือเนี้ยคือ ใครรูปก็เจอเลขใหม่
อ๋อเหรอ คือเลขก็จะผุดมาเรื่อย

มันอยู่แบบขึ้นมาบนผิวเงาของมัน

คำอย่างนี้เหรอ ใช่คำแบบนี้มันจะขึ้นเลขมันอยู่ขึ้นตรงปลาย ลักษณะเหมือน
แต่ที่แน่นะฮะมะเขือนี้นะครับชาวบ้านที่ไปตีมันเป็นสองแปดหนึ่งหกแล้วก็
ของพี่ของพี่ออกตรงไหนนะของพี่ออกออกตรงกลางของหนูนี่เป็นกล้วย มันออกเครือกลางลำต้นเลยของหนู

ของหนูออกกลางลำต้นนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นที่อุดรธานีค่ะ
อยู่ที่อีสานอยู่ที่อีสานอีสานเหมือนกันนะคะ
อดีตครูวัยหกสิบเอ็ดปีก็ปลูกต้นกล้วยน้ำว้าไว้ข้างบ้าน

พบว่ากล้วยออกเครือกลางลำต้น
นับได้สี่หวีสี่สิบแปดลูก
ก็เลยเชื่อกันว่าเอ๊ะมาให้โชคหรือเปล่า

ออกมาตรงกลางเลยปกติก็จะอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ
นี่เขาออกเขาบอกว่ากล้วยนี่ปลูกมานานกว่าสิบปีแล้ว

ขึ้นหมดเวลากล้วยลงมาอย่างนี้ป่ะหรือขึ้นอย่างนี้พี่ ไม่ไม่มันจะ

อันนี้ออกแล้วแล้วก็หัวปลี หัวปลีออกมา
กลางไม่มีเพราะใบทุกอย่างจะอยู่บนยอดหมด

เขาก็ต้องไปผูกเลยสิเขาบอกกล้วยเขาบอกกล้วยนี้มีสี่หวี
โดยสองหวีเนี่ยมีสิบสองลูก
แล้วก็อีกสองหวีมีสิบลูกก็รวมเป็นสี่สิบแปดลูก
แต่ก็ไม่ได้บอกใครนะให้มาดูนะคะหรือว่าขอหวยนำไปเสี่ยงโชคแต่อย่างใด
แต่ส่วนตัวคิดว่าชอบเลข
ครูเขาบอกนะคะเขาไม่ได้เสี่ยงโชคแต่เขาชอบเลขนี้เขาบอก

เก้าแปด เจ้าของเขาบอกมา มีไงมีแปด เขาบอกมาเองเลยเขาบอกเอง

ผมไม่มีเมื่อกี้ผมไม่มี ไม่มีเหรอคะ เอาเหรอ
นี่อาจารย์เขาบอกว่าเขาไม่ได้เสี่ยงโชคไงก็ลองดู
ของผมมีมีแปดเก้ามีสองแปดด้วย มีสองมีแปดไง
แต่อาจารย์เขาบอกว่าส่วนตัวคิดว่ากล้วยออกลูกก่อนวันที่สามสิบธันวานะคะ
แต่ครูก็ไม่ได้สังเกตเห็นจึงไม่ได้เสียง

คุณครูเกษียณแล้วข้าราชการครู

พี่หนุ่มหมายถึงเจ้าของบ้านสิ

กลับมาเห็นเนี่ยปลีของกล้วยมันออกมาเยอะ
เมย์กับพี่เหมียวอะไรเนี่ย
ควบกล้ำดีมากพี่หนุ่มคะควบกล้ำรอเรือ

นิงปณิตา หนิงปณิตา
คุณหนิงคุณหนิงผู้แตกฉานเรื่องภาษา
คุณหนิงปณิตาผู้แตกสถานเรื่องภาษานะครับ
คุณหนิงพูดรอเรือชัดมาก
รอลิงก็พูดชัดมากเลยนะครับ

นิรินลูกสาวคุณนิรินคุณจะเรียกนิรินนิรินนิริน
คุณหนิงปณิตานะครับ เอ๊ะวันก่อนร้องไห้ทำไมครับ มีเวลาดู
คุณหนิงช่วยส่งเข้ามาบอกหน่อยแล้วคุณร้องไห้ทำไม

มีคนบอกคุณไปนั่งน้องไห้น้ำตาไหลอยู่คนเดียว
อยากรู้ว่าร้องไห้ทำไม คนเดียวแล้วคุณไปรู้ได้ยังไง
ตึกบอก ตึกช่างแต่งหน้าบอก ตึกบอก

หนิงไม่น่าโทรมาถามพี่หนุ่มพี่หนุ่มหนิงร้องไห้ทำไม
ไม่รู้นั่งอยู่คนเดียวร้องไห้น้ำตาไหลใหญ่เลย ร้องทำไม พี่ตึก เออเออเขาอาจจะแบบอะไรสักอย่าง

อยู่ที่ตะบนเต่างอยอำเภอเต่างอย
ที่จังหวัดสกลนครค่ะเจ้าประจำของเรานะคะ
คอหวยเสี่ยงโชคทั่วทุกสารทิศนั้นจะไปที่นี่ประจำเลย
แม้ว่าอบตอบจจะบอกว่าอย่าไปงมงาย
แต่ท่านก็จัดที่ให้เข้าไปอย่างสะดวก

งวดวันที่สิบเจ็ดเดือนนี้นะคะ
คือพรุ่งนี้ตามรายงานข่าวระบุว่า
มีคนบอกว่าพญาเต่างอยไปบอกหวยงวดนี้ที่เลข

นี่ของหนูมี เก้าแปด ใช่ นี่ก็
เก้า คนที่เขาฝันเขามาบอก

ชื่อคุณเสงี่ยมพอใจยัง
คนนี้คุณสมชายแล้วก็ป้าแม้น
บอกว่าจะได้รับโชคปีใหม่
คอหวยในแถวนั้นซื้อเกลี้ยงแผงเลยหาไม่ได้แล้ว

อย่าง แปดเก้าเก้าศูนย์ และ หนึ่งสาม ก็ถูกกว้านไปหมด
บอกว่าแปดกับเก้ามาแรง เนี่ยแปดเก้าก็
แต่เร็วนี้นะฮะมูไนท์นะครับจะบุกไปหาพญาเต่างอย
จะไป หลังจากที่เราติดตามข่าวมาเฉย
ดดำเนี่ยไปให้ท่านเนี่ยเหยียบหน้าหน่อย
ให้พญาเต่างอยช่วยเหยียบหน้ามดดำหน่อย

กลับมาแล้ว ดวงไม่ค่อยดีด้วยลักษณะ รู้สึกจะ กลับมาแล้วเหรอช่วงนี้
ไปพม่านะ เอาเขาก็ต้องไป
พระแล้ว เดี๋ยวก็ดี ดวงชง ดวงชงดวงชงมดดำดวงชง

เมื่อไหร่รถเมย์จะมีละครให้ดูกำลังถ่ายอยู่ฉันไปตอบแทนทำไมเนี่ย
จะมีละครแบบแซ่บใช่ไหมคะ ถ่ายเรื่องอะไรอยู่

ตอนนี้ก็เปลี่ยนคาแรคเตอร์นิดนึงเป็นแบบเท่บ้างเป็นตากล้อง

คุณร้องไห้ ผมอยากรู้คุณร้องไห้ทำ ตอนนี้เราออกอากาศแล้วไงคุณหนิงเอ้ย
คืออย่าให้โลกรู้ก็อย่าให้หนุ่มรู้
แต่หลังจากร้องไห้เสร็จสักแป๊บนึงมีรูปคู่กับคุณจินนะคะ
เหรอฮะแต่ร้องไห้ทำไม ก็ไม่ได้ร้องเรื่องคุณจี

ข่าวนะครับรายงานนะครับบอกว่าชาวบ้านทัพทันมหนึ่งนะฮะตำบลทัพทัน

เปิดเผยนะครับว่าได้พบพระพุทธรูปนะครับโผล่จากดินจอมปลวก

อยู่ใต้ต้นมะขามใหญ่ข้างไร่มันสัมปะหลัง

ซึ่งเป็นไร่มันสัมปะหลังของนายถาวร

ชาวบ้านเนี่ยนะฮะได้มีการทยอยเดินทางมารวมถึงจุดทูบ
เทียนกราบไหว้ตลอดทั้งวันจำนวนมากนะครับ
สำหรับสิ่งที่พบนะเป็นพระพุทธรูปดังกล่าว
มีขนาดหน้าตักประมาณห้าถึงหกนิ้ว

ครอบองค์คล้ายกับพระพุทธชินราชนะครับ
ตัวองค์เนี่ยนะฮะมีสีเหลืองหม่น

ซึ่งไม่มีใครทราบแน่ชัดว่า
สร้างขึ้นมาจากวัสดุอะไรนะครับ
โดยบริเวณหน้าตักนะฮะถูกฝังลึกนะฮะลงเป็นพื้นดินบนจอมปลวกเนี่ยนะครับ

และไม่มีใครทราบอายุของพระพุทธรูปดังกล่าวด้วย
ซึ่งชาวบ้านต่างเชื่อกันนะครับว่าเป็น
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับที่โผล่มาจากดินนะฮะเป็น
เพื่อเป็นสิริมงคลกับคนในหมู่บ้านนะฮะทำให้ชาวบ้านได้กราบไหว้กัน

ปรากฏว่าคืนที่ผ่านมามีพระสงฆ์อยู่รูปหนึ่ง
ไม่ทราบมาจากไหนคุณผู้ชมพี่เหมียวน้องรถเมย์

ทราบว่าพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยมาปฏิสถานอยู่ตรงนี้เนี่ย

นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด นี่ไง พูดเป็นเล่น เจ็ดหก

พระสงฆ์ สมัยน่านเจ้าอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหก็เมื่อกี้เขาถึงบอกแปดร้อย สัมผัสได้ ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย
หรือประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ปีที่แล้ว
แล้วจะมีโผล่ขึ้นมาจากดินอีกสามองค์

บอกเลยจะมีขึ้นมาอีกสามองค์
ถ้ามีขึ้นมานี่ผมจะต้องไปกราบพระองค์นั้นหน่อย
พี่ต้องไปเลย พระที่นั่งสมาธิแล้วเห็นขึ้นมาจากจอมปลวก
คือท่านเดินผ่านมาแล้วท่านมานั่งสมาธิแล้วก็บอกว่าพระ
แล้วต่อไปจะมีโผล่ขึ้นมาอีก สามองค์ นะครับรวมทั้งจะมีไหโบราณอีกสามชิ้นอยู่ใต้ดิน มีมา อีกสามองค์

ใครที่หักชิ้นส่วนขององค์พระให้รีบนำมาคืน
ไม่เช่นนั้นจะมีอันเป็นไป
ขณะที่ชาวบ้านต่างพากันส่องเฉง้อดูตามองค์พระพุทธรูป
ปรากฏว่าบางคนไปเห็นเลขเด็ดเข้าเป็นเลข
ฟังดี สามหก เลขอะไรคะดูสิ

แปดอีกแล้วเห็นไหม
ขณะที่พระสงฆ์นะฮะที่มานั่งสมาธินะครับให้เลขด้วย
อ้าวท่านมีเลขของท่านอีก

เมื่อกี้มีศูนย์สอง ใช่ไหม ศูนย์สองหก
ชาวบ้านก็เตรียมพากันเอาเลขไปเสี่ยงดวงกันใหญ่เลยตอนนี้

กี่ร้อยปีเนี่ย เยอะมากอะเนี่ยหกก็มาศูนย์สองไง
แต่สังเกตคือเลขเด็ดนะคะเลขที่แบบมีทุกอันก็จะมีเลขหกเก้า
กับเก้าคือตัวเดียวกันเวลาถ้าใครซื้อต้องซื้อทั้งหก
แต่เชื่อไหมในนี้ผมมีเลข ซื้อตามแม่แอนจี้
มีเลขของผมเลขหนึ่งแต่ผมไม่บอกไม่บอกไม่อยู่ในนี้ด้วย

เอาละเอาละเดี๋ยวรอดูซิว่าพรุ่งนี้พี่หนุ่มจะถูก
บอกเอาเหอะหนุ่มไปมาเกาะได้ข่าวว่าก็เจ็บหนักเหมือนกัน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

ที่ไม่ค่อยสบาย ป่วยที่เลยต้อง นะ โอเค ช่วงหน้า

ช่วงหน้านี่เขาบอกคุณอ้ำอะเขาก็ออกมายอมรับนะ

ตามให้หน่อยใครเขียนด่า อ๋อ นี่ไง

ไปช่วงหน้ามาเดี๋ยวเรามาเคลียร์ข่าวของคุณอ้ำพัชราภานิดนึง
เขามาเคลียร์ประเด็นเรื่องว่าเขารับว่าเขาคุยกับไฮโซฟลุกจริงหรือเปล่า Exclusive กับใครคะ ข่าว Exclusive มีด้วยช่วงหน้าสักครู่เดียว ค่ะ ข่าวข่าว exclusive อ่าโอ เคครับ
สนับสนุนโดย All New Innova Crysta.
กลับมาใส่ไข่กันต่อค่ะ เรื่องของคุณอ้ำพัชราภา
ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นประเด็นให้หลายคนสงสัยกันมา
สำหรับเรื่องของความรักนะคะว่านางเอกสาวตัวแม่ของวงการ
อย่างคุณอ้ำพัชราภาเนี่ยหลังจากที่เป็นโสดมาพักใหญ่นั้น
ตกลงแล้วเนี่ยมีข่าวแว่วออกมาเรื่อยๆว่ามีหนุ่มๆเรียงรายเข้ามาขายขนมจีบมันมากมายเนี่ย
ตกลงล่าสุดคือใครกันแน่เขาบอกว่าล่าสุดเจ้าตัวเขาออกมายอมรับเอง
แบบตรงเลยว่าตอนนี้กำลังคุยกับคุณฟลุ๊กวรวุฒิอัจฉริยะศรี พงศ์นี่อ้าวเหรอ
ทายาทระดับพันล้านของบริษัทเจมส์พาวิเลียนครีเอชั่นจำกัดเจ้าของธุรกิจผลิตและจัดจำหน่าย
ัญมณีชั้นนำของเมืองไทยซึ่งก็ยอมรับอีกด้วยนะคะว่า
ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยมีกินข้าวดูหนังทำบุญเป็นเรื่องปกติ
ไม่ได้ปิดบังอะไรส่วนสถานะก็ยังไม่ฟันทงนะคะ
ก็ขอคุยกันไปแบบนี้เป็นเพื่อนกันไปก่อนรอให้เวลาเป็นคำตอบ
ส่วนเรื่องการเปลี่ยนเบอร์เพราะล่าสุดเห็นไหมคะคุณอ้ำพัชราภาเปลี่ยนเบอร์
อ้ำก็บอกว่ายอมรับเลยว่าการเปลี่ยนเบอร์นั้น
และที่เน้นเป็นพิเศษเลยก็คือเรื่องของความรักค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยขอเรื่องนี้
แล้วก็ไม่เคยอธิษฐานเกี่ยวกับความรักอาจารย์ช้างไหม
เพราะวันนั้นเห็นอาจารย์ลงกับอาจารย์ช้างเนี่ย
ตอนนี้พี่อ้ำบอกว่าอายุเยอะมากขึ้นแล้ว

เปลี่ยนเบอร์นี่ก็ต้องขอกับเรื่องความรักไปด้วย

ไม่มีสักคน ปวดหัว นางเครื่องนางเครื่องมาลืมว่ามีแล้วไม่มีนี่โมโห แนะนำเพื่อนให้เอาไหม อยู่ เพื่อนพี่หนุ่มเหรอ
สมุยนะ เขาชอบคุณรถเมย์มาก จริงๆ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

พี่รถเมย์เขาอาจจะไม่ต้องการเพราะเขาเออเขา strong แล้วหนูไม่ strong
นี่เสียงมันโมโหมากเลยหนูไม่แนะนำอยากเป็นคน

นี่คุณป๊อกพัดสอนกรกีฬาธิวัฒน์ค่ะ แกป่วยเป็นอะไร
คือตั้งแต่เกิดมามันจะมีมันจะมีช่องอะไรสักอย่างหนึ่งในท้องของ
ที่ไม่ได้เก็บลำไส้ไว้แบบคนอื่นใช่ไหมฮะ

ออกจนหน้าท้องเนี่ยนูนบวมเป็นก้อน

คุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่ค่ะคุณแม่
แล้วแผลที่นูนออกมาเนี่ยนะฮะเป็นแผลด้วย

ก็เลยเข้าบำรุงราชไปแล้วก็ทำการผ่าตัดเก็บเข้าไป
มันเขียนให้ฉันอ่านอย่างนี้ค่ะ อะไรแองจี้เซ็กซี่สตาร์

บังเอิญไปเจอทั้งคู่ก็เลยถ่ายคลิปมาให้ดูกันไปดูกันค่ะ

ตอนนี้เขายังต้องใช้รถอยู่ใช่ไหม?

มากกี้ เฮ้ยมากกี้ผมยาวตั้งแต่เมื่อไหร่ มากกี้เป็นคน ได้

ที่เพิ่งเพิ่งออกมาครับ แต่อยากอยากกินข้าว
อะไรคุยอะไรน้องคุยอะไร บอกว่าไงบ้างคะ
กึ่งเอ๊ะระหว่างมารยาทที่ดีกับเส้นบางกับความอยากรู้เนี่ย

ทำไมปรากฏตัวที่นี่ก็เลยงง
พอดีบอกว่า เพิ่งออกมาแล้วก็แบบอยากกินอาหาร เขาออกมาแล้ว

เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์มาโชว์โชว์เลยไหม
คุณหมอให้งดกิจกรรมการออกกำลังกายหกสัปดาห์

เรียกว่าดีต่อใจบรรดาแฟนคลับของคู่รักต่างช่องนะฮะ

คิดว่าคู่นี้จะไปกันไม่รอดซะแล้ว

ก็มีเรื่องให้หลายคนได้ลุ้นมากขึ้นนะครับ
ว่าเมื่อไหร่คู่นี้เนี่ยจะมีทริปสวีทหวาน
เหมือนคู่รักดาราคู่อื่นเขาบ้างนะครับซึ่งพอเจอหนุ่มเวียนะฮะ

เราดูกันไปเรื่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ

เวียเขาไม่ได้พูดอย่างนี้ พี่เวียพูดนิ่งๆหน่อยนิ่งๆ

แค่คำว่าแฟนกันมันไม่ใช่เรื่องผิดผมโตแล้ว
ถ้าเราเจอใครสักคนที่อยู่ข้างตัวเราในวันที่เราพร้อม
เราก็มองถึงเรื่องของการสร้างครอบครัวนี่ไง

แต่ผมมองว่าฐานะนะครับของผมที่คบกับน้องแบบนี้ดีแล้ว
ถ้าในอนาคตผมพร้อมที่จะมีครอบครัวอยู่แล้วนะฮะ

ก็ต้องรอให้ถึงวันนั้นก่อนนะครับ

ถึงคู่ของเราจะไม่หวือหวาเหมือนคู่อื่น

แต่จริงแล้วเราคุยกันตลอดเวลาอยู่แล้ว

นี่แมนแมนอะ พรุ่งนี้รวยค่ะ ไม่มีคนบอกว่าให้ยกให้ดูอีกทีนึงไงอะ เอานี้ กี้ เปิด เสียงแหลมมาก พรุ่งนี้รวย นี่ อะเอียง นี่อันนี้นะฮะ

เก้า กล้วย สี่แปดเก้าแปด สี่เก้าแปด นะฮะ

ลาลาเลยค่ะ ศูนย์สองหก ลาละค่ะลาละค่ะพรุ่งนี้ขอให้ทุกคน

สวัสดีครับ